ก็ยังคงรักษาช่องว่างกับอันดับที่สองการท่าเรืออยู่สามคะแนนค่ะ
นัดที่ ยี่สิบสอง ของฤดูกาลแล้วนะคะ
นาทีนะคะจากการเล่นลูกฟรีคลิกค่ะ
หนึ่งศูนย์ หลังจากนั้นนาทีที่สิบนะคะ
แล้วก็ยกบอลข้ามตัวผู้รักษาประตูเข้าไปอย่างเหนือชั้นเป็นประตูปิดท้าย

รั้งจ่าฝูงต่อไปส่วนมภาคตะวันออกเฉียงเหนือมียี่สิบเอ็ดคะแนนอยู่อันดับที่สิบค่ะ
ผลอีกสองคู่นะคะก็มีสิงห์สมุทรสาครค่ะ
แพ้การท่าเรือสามประตูต่อสี่นะคะ
ท่าเรือนะตอนนี้มีห้าสิบสามคะแนน
วันนี้มีโปรแกรมการแข่งขันสี่คู่ด้วยกันนะคะ

ส่วนเวลาสิบแปดนาฬิกาอีกสองคู่นะคะ
กรมทางหลวงเจอกับศรีปฐุมและสุราธานีเจอกับห้องเย็นท่าข้ามค่ะ